มันอยู่ต่างประเทศไปแจ้งความก็ไม่มีความหมายเพราะว่าตำรวจไทยมันทำอะไรไม่ได้
มาวันห้าคนเป็นเสียงผู้หญิงทั้งหมดแล้วพี่จะเอายังไงนี่พี่จะมาลีลาแบบนี้นะ
ต้องจ่ายห้าหมื่นไม่งั้นคลิปพี่ออกภายในห้านาทีพี่ต้องโอนเงินภายในสิบนาทีต้องโอนเงิน
ผมอยากจะฝากเตือนหนุ่มๆนะสายขี้เหงานะไม่ว่าคนระดับสูงนะก็เยอะ
ให้ระมัดระวังนะครับที่เข้ามาพักเป็นเพื่อนนะครับอย่าไปหลวมตัว เพื่อให้เขาถ่ายคลิปเรา
เพราะว่ามันไม่มีอยู่คนเดียวนะถ้าเขานั่นปุ๊บมันจะมีคนข้างนะเก็บคลิปเราไว้
แล้วก็เอาตรงนั้นไปแม็กเมย์เรา
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาคภูมินะครับแม่เจอกันวันแห่งความรักนะฮะวันวาเลนไทน์
เอาไว้เข้าบรรยากาศหน่อยเรื่องของชายหนุ่มคุณสุภาพบุรุษทั้งหลาย
บางทีเนี่ยเผลอตัวเผลอใจไปคุยกับคนแปลกหน้าที่เขาโทรมาหา
หลอกล่อให้วีดีโอคอลสุดท้ายเนี่ยตกเป็นเหยื่อถูกแบล็คเมล มีมากมายนะฮะ
ที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นหลายคนก็ไม่กล้าเปิดเผยเรื่องราว
กลัวอายกลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มี ผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็น ว่าที่ด็อกเตอร์นะฮะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
ออกมาเปิดเผยเรื่องราวบอกตกเป็นเหยื่อของไอ้แก๊งนี้เหมือนกันนี่นะฮะ
แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่พวกหญิงสาวทั่วไปหรือว่าคนที่เข้ามาพูดคุยทั่วไปที่ทำคนเดียว
จะเป็นลักษณะของกลุ่มขบวนการ หรือเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่เปลี่ยนรูปแบบ
มาทำลักษณะแบบนี้แล้วข่มขู่เรียกเงินหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะคุยกับเขานะฮะ
และอีกคนนึง เคยเป็นข่าวมาแล้ว ก่อนหน้านี้เป็นข่าวดังมาเมื่อปีหกสี่เดือนตุลาคม
กระโดดเกาะหน้ารถของหญิงสาวตอนนั้นท่านท่านจำได้อยู่แล้วนะฮะเสี่ยชัดสายเปย์
แล้วเมื่อสามสี่เดือนก่อนเนี่ยเพิ่งเป็นข่าวว่าถูกผู้หญิงเนี่ยโทรมาแล้วมีการวีดีโอคอลกันสุดท้าย
ถูกบันทึกวีดีโอไว้ถูกแคปภาพเอาไว้แล้วก็เรียกเงินแต่เสียชัดบอกไม่เป็นไร
เสียชื่อเสียงไปบอกนักข่าวเพื่อจะได้ให้พวกนี้รู้ว่าอย่ามาแบล็คเมลฉัน
ล่าสุด มีมาอีกแล้วมีผู้หญิงโทรหาเสียชัดแบบนี้อีกแล้วเสียชัดก็ต้องออกมาเปิดเผยเรื่องราวอีก
วันนี้ผมก็เลยเชิญมาพูดคุยกันนะฮะจะได้เตือนกันด้วยให้ระวังตัวกันด้วยนะครับ
แล้วในแง่มุมของกฎหมายนะครับเราจะป้องกันตัวเองในแง่ของกฎหมาย
หรือว่ากลุ่มคนที่ทำแบบนี้เนี่ยจะมีความผิดแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ผมเชิญทนายเจมมานะครับจะได้ให้ข้อมูลให้ความรู้กันนะครับ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะฮะเสียชัดสายเปย์นะครับ
แล้วก็ทนายเจมส์นะครับทุกผู้ชมครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับรับคุณครับครับทนาย เจมส์อ่า
อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวจะคุยกันทางโทรศัพท์นะฮะอยู่ที่อุดรธานีนะครับ
เอาเสียชัดเป็นยังไงกันบ้างเสียชัดสายเปย์ ชื่อนี้ยัง ยังถือว่าเป็นฉายาเฉพาะตัวไปแล้ว ครับ ครับ
ปัจจุบันอายุหกสิบกว่าเนอะหกสิบกว่าแล้วครับ
เอาเรื่องล่าสุดก่อนมันเป็นยังไงฮะเสียชัดบอกทุกวันนี้หญิงสาวก็ยังโทรหาแบบไม่เว้นวันเลยเหรอ
ก็โทรเรื่อยแต่เราตอนนี้หลังจากนั้นเราระมัดระวังเป็นพิเศษครับอันนี้ก็เหมือนกันนะกรณีนี้
จริงก็โทร โทรมาทักมาให้ ให้แบบโทรแบบว่า จะให้โทรคุย โทรคุยตอนนี้มาในรูปใหม่ อืม
ยังไงฮะ รูปใหม่ก็คือทักมา ทักมาว่าอ่าจะให้ไป ถ่ายเอ็มวีถ่ายหนัง
คือจะติดต่องาน ทักมาทางไหน ไลน์ ข้อความ ทักมาทาง ทาง
ทางเฟสก่อน เฟสเพราะว่าถ้าไลน์เข้าไลน์ปุ๊บนี่ก็คือเข้าล็อกเลยเราก็รู้อยู่ตอนนี้ เฟซบุ๊ก เพราะ
แสดงว่าเขาไม่รู้เบอร์โทรไม่รู้ไลน์ของเสียชัดทักมาทางข้อความที่ ข้อความ
ข้อความบอกว่า เนี่ยจะติดต่อให้ไปถ่ายสนใจไหม
เพราะว่าตอนนี้คือผมเป็นคนดังในกระแสก็ต้องมีคนโทรมาจ้าง
จ้างอยู่แล้วเราก็เอ้ย อ่าก็ทักไปว่าเออ จ้างในลักษณะไหนถ่ายแบบไหนก็คือตกลงกี่อ่าจะ ที่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยบอกอะมันไม่สะดวก
ต้องอ่าเข้าไลน์ก่อน ใช่เขาบอกมันอ่าคุยไม่สะดวกเข้าทางเข้าไลน์ก่อน อันนี้ทางนู้นบอกเหรอ
รายละเอียดมันเยอะ ขอ add ไลน์ได้ไหมเสี่ยชัด อ่า ราย ละเอียด ก็ประมาณนั้นก็เลยอ่าเราก็ว่าเราก็ฉลาดนะ
แต่คือตอนนี้ถือว่าตั้งตั้งตัว บอกเอาเอาเบอร์โทรมาเดี๋ยวโทรคุยทางเบอร์โทรก่อน
เออเขาก็ให้เบอร์โทรอะเราก็ให้เบอร์โทรเอ๊ะมันก็น่าจะใช่นะว่าเขาต้องจ้างเราจริง
พอให้มาโทรเราก็รีบโทรกลับปุ๊บเขาบอกว่า เดี๋ยวโทรตอนนี้เข้าประชุมก็บอสอยู่ไม่สะดวก
คือยังไม่รับนะก็คือใหม่ก็ทักมา ก็เหมือนก็เออเอาไม่เป็นไร แต่นี้ก็ ตอนหลังก็ พอดีมีนักข่าวไปด้วย

นักข่าวก็นี่เนี่ยที่ว่าทำเคยทำข่าวเกาะรถนี่เนี่ย อืม
เพราะว่า วันเมื่อวานนี้เอาเมื่อวานเลยนะพอดีดารารุ่นใหญ่ๆเขาจะไปหาก็เลยพี่หน่อยอ่ามาทำคอนเทนต์อะไรกันสักหน่อย
พอดีจังหวะ นั่นแหละจังหวะตอนนั้นน่ะก็คือ บอกกับนักข่าวบอกว่า เนี่ยจะรับเป็นเพื่อนดีไหม
อันนี้เขาก็บอกรับเลยรับเลยเอารับเลย
นักข่าวอยู่นี่ไม่ต้องกลัวอะไรประมาณนี้ผมก็เลยต้องพอรับตอนนี้ก็วางแผนกัน
วางแผนกันเขาก็เนี่ยก็คือ อ่าลักษณะว่า เข้าไลน์แล้วตอนนี้เข้าไลน์แล้ว
เพราะว่าเข้าไลน์ปุ๊บตอนนี้ก็คุยว่าคุยเรื่องเหมือนจะเปิดผ้าให้ดู
อันนี้ก็เราก็บอกเอา บอกสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องจำใจต้องทักไปว่าสนใจ
เพราะว่านักข่าวเขาก็วางแผนคืออยากจะดูว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นยังไงใช่ไหม
จากที่ติดต่อทางเฟซบุ๊กก็เลยขอเบอร์โทรโทรไปเขาก็บอกเขาก็ยังไม่รับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักพักหนึ่งก่อนติดงานอยู่จนเมื่อวานนี้เขาทักมาทางไลน์เหรอ
ใช่จากจากที่ว่าจะติดต่องานเขาจะบอกตรงเลยบอกว่าหนูกลัวพี่ไม่รับหนู ไม่รับเป็นเพื่อน
แสดงว่าไอ้เบอร์โทรที่ว่าที่ว่าแลกกันไว้เนี่ยมันไปแอดเข้าในในไลน์เป็นเพื่อน
ไลน์กดปุ๊บก็เป็นเพื่อนเพื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์เพิ่มเพื่อนทางไลน์
ไม่มีเลย เขาจะบอกตรงเลยหนูกลัวพี่ไม่รับหนูเป็นเพื่อนหนูต้องการหาเงิน
อันนี้เขาเขาโทรมาทางไลน์หรือว่าพิมพ์ข้อความก่อน
พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนอ่าตอนนี้ที่โทรที่ทางมันมีอยู่ช็อตนึงอ่า
คุยคุยแบบทาง คุยทางอันนี้คุยทางทางไลน์เลยนะคุยไลน์ได้เลยก็กดคุยทางไลน์ โทรศัพท์
ใช่เขาพูดเลยหนูก็กลัวว่าพี่ไม่รับหนูเป็นเพื่อน จริงแล้วหนูจะหาเงิน
ก็เลยอ้างเรื่องงานมาก่อน อ่าอ้างเรื่องงานเขาบอกตรงเลยอันนี้บอกตรง ก็เลย อ่าแล้วยังไงต่อ
ว่าเอาแล้วเนี่ย แล้วพี่จะให้หนูเท่าไรหนูจะเปิดให้ดู
นี่ใช่ไหม อ่าคุยกันใช่นะมันคุยตามนั้นเนี่ยบางทีก็ เปิดอะไรเปิดอะไรให้ดู
ก็คือจะเปิดเปิดให้ดูก็เลยว่า อ่าใช่แล้วก็ใส่ใส่ตุ๊กตาบังหน้า เปิดเสื้อผ้าให้ดู
ก็เลยทำไมปิดหน้าล่ะอย่างเงี้ยก็คือคุยกันนานเพราะว่ามีนักข่าวอยู่ด้วย
ตุ๊กตานี่เขาใส่สติ๊กเกอร์บังหน้าของเขาเอง บังหน้าเขาไม่ยอมเปิด
แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้บอกให้เราเปิดอะไรล่ะคือเขาทำของเขา
แล้วเขาจะเรียกเงินบอกให้หนูเท่าไรก็ได้แล้วก็ส่งหมายเลขบัญชีมาพร้อมเลย
ก็เลยก็ดูก็เลยบอกดีไหมชอบไหมเออก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทักตามปกติก็เลยรู้ว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพ
ไม่ใช่มิจฉาชีพสิเดี๋ยวนี้เนี่ยหญิงสาวเนี่ยพอเขาร้อนเงินเขาอยากจะหาเงิน
เขาก็เลยโทรหาเสียชัดเพื่อจะให้ดูแบบนี้ แต่ผมคิดว่าไม่แค่เท่านั้น
คือมันเป็นแค่ว่าอยากได้เงินเท่านี้แต่จริงไม่เข้าแค่นั้น
คือพยายามจะทำให้เราเคิ้มเราถ้าเคิ้มแล้วผู้ชายทุกคนก็เออจะทำตามนู่น
เปิดทั้งเราให้ดูอ่ามันมันไม่แค่นั้นผมดูแล้วนะ
คือเสียชัดมองว่าไม่ได้จบแค่คนสองคนแน่คิดว่าถ้าเกิดเผลอใจเผลอตัวไปเนี่ย
เผลอโดนเหมือนเมื่อสามสี่เดือนที่แล้ว บันทึกวีดีโอแคปภาพแล้วก็มาเรียกเงินเพิ่มเติม เขายังบอก
เขายังบอกว่าจะมีผู้ชายจะทำให้ดูด้วยมีมีตรงนี้ด้วย
หมายถึงผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว บอก วันนั้นอะไม่อยู่คนเดียวมี ผู้ชายจะทำให้เราดูด้วย
พี่จะดูไหมหนูมีผู้ชายอยู่ข้าง หนูจะทำให้ดู เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้พูดแบบเลอะเทอะ
มีนักข่าวอยู่ด้วย เสียชัด ถามจริงนะ สมมุติเมื่อวานนี้เนี่ย อ่า
ถ้าผู้สื่อข่าวของเราที่กำแพงเพชรไม่บังเอิญไปหาที่บ้านแล้วคุยกันเรื่องงานอะไรอย่างอื่นพอดีเนี่ย
ถ้าอยู่แค่สองคนกับน้องผู้หญิงคนนั้นอะ เผลอตัวเผลอใจไหม อันเนี้ย
อันนี้ไม่เผลอแน่เพราะว่าผมผมไม่ผมไม่เอาเป็นเพื่อนอยู่แล้วนะตอนแรกเลย
พอดีนักข่าวก็คือเอาเลยเอาเลยเอาเลยว่าจะดูมาอะไรมาไหน
เพราะเข็ดแล้วเคยเจอมาแล้วเข็ดก่อนหน้านี้ก็โดนคนนึงอืม
คนนึงอันนี้ก็จะเปิดบอกโอ๊ยก็เพิ่งเป็นข่าวมาเนี่ยหนูไม่เคยดูข่าวเลย
อันนี้อันนี้จริงอะไรยังอยู่เลยโทรศัพท์อยู่เลย ไอ้ไอ้คนก่อนหน้าโดนไปเท่าไหร่
คนก่อนหน้าผม อ๋ออันนั้นผมไม่ได้โอนอะไร ที่ว่าไปเผลอวีดีโอคอลกับเขาเนี่ย
อันนี้เอาพูดตรงตรงไม่โอนไม่ไม่ ไม่เสียไม่เสียเนี่ย คราวที่แล้วก็ไม่ได้เสียเงินนะ
แล้วแล้วอย่างคราวงวดก่อนอะ คือ ผม มันเมาบอกตรงมันเมาก็คือไปช่วยงานเขา
งานนี้งานนี้งานนี้แล้วคนคนนี้คือมันเข้ามาเป็นเดือนนะ
คืออ้อนวอนเป็นเดือนแล้วแต่วันนั้นคือมันใจอ่อนเลย
ใจอ่อนเพื่อว่าเฮ้ยจะหลับก็จะหลับอย่างเงี้ยแล้วถามว่าผมเสร็จกับความไข้ไหม
อันนี้ผมขอแก้ตัวนะ คือว่า อ่า สาบานได้เลยไม่ผมไม่ได้ไปทำให้เสร็จแล้ว
คือหมายถึงว่าก็เหมือนเหมือนกรณีที่โอนให้เขาอ่าเดี๋ยวทำให้ดู
แล้วก็ทำให้เสร็จเลยนะ อืม เออช่วยทำให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
หนูจะได้เสร็จอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้มันเมาด้วยเนาะคนก็เมา
รอบที่แล้วนะรอบรอบที่แล้วรอบที่แล้วเป็นข่าวอันนี้ก็ถือโอกาสอ่า
แก้ตัวแก้ข่าวเลยนะครับแก้ข่าวตรงนี้ด้วยว่าแล้วก็กรณีที่ว่าคลิปหลุด ครับ
ก็มันไม่ใช่ล่ะมันจะไปหลุดได้ไงผมให้นักข่าวไปออกเอง
อันนี้เพื่อให้เราแค่อายตรงเนี้ยแต่คนทุกคน
จะได้รู้ว่าไม่ต้องโดนหลอกอะไรประมาณนี้นะครับ
เป็นเจอกับตัวมาสองรอบใช่เจอผู้หญิงแบบโทรมาอย่างนี้
เพื่อที่จะบันทึกวีดีโอเราบันทึกอะไรเราเนี่ยรู้สึกยังไงมัน
ก็น่ากลัวไหมมัน น่ากลัวน่ากลัวรู้สึกน่ากลัว
แล้วผมก็เรียกว่าพูดง่ายคนทั้งประเทศอาจจะมีน้อยที่คนกล้าพูดกล้าพูด
แล้วก็เอาออกมาแบบเนี้ยน้อยน้อยคน เพราะเพราะอะไรเขาถึงโทรหาเสียชัดจังเลย
หญิงสาวต่างเพราะคิด เพราะว่าเป็นคนดังในกระแส
คนดังในกระแสนี่ถ้าเกิด อ่าเขาจะขู่ได้
แต่ขู่ได้ว่าเออต้องให้เงินเท่านู้นเท่านี้เท่านี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเธอ
พอพอ เขาเรียกว่ายังไงคือเราเสียชื่อเสียงปุ๊บ
กระแสเราก็ตกวูบ นะตอนนี้ก็คือมี เพจปลอมอะไรเยอะแยะหมด
เป็นสิบสิบเพจเลยสิบเพจสิบเฟสน่ะ
ผมไม่กล้าไปแจ้งความแล้วก็คือไม่กล้าดำเนินเพราะว่ามันอยู่
มันมันไม่ได้อยู่นี่มันอยู่ต่างประเทศกันทั้งนั้น
ทำไมถึงเสียชัดถึงไม่กลัวเสียชื่อเสียงถึงไม่กลัวไม่อายอะ
ไม่อายถึงเอามาเปิดเผยว่าเฮ้ยผมอย่างเคสเมื่อสามสี่เดือนก่อน
ผมเสียท่าไปแล้วจะเมาเมาอะไรก็แล้วแต่
มันมีปัจจัยหลายอย่างหนึ่ง อ่าขายของเงินผมก็โอนโอน
โอนให้หมด อะไม่ใช่เป็น ผู้หญิง ใช่ โอนคือ นี่ไง เราเป็นคนใจอ่อนไงใช่ ไหมล่ะ
สมฉายาเสียชัดสายเปย์ผมก็จะหมดตัวแล้วอะไรประมาณเนี้ย
แล้วมาโดนตรงนี้อีกก็เหมือนแบบพูดง่าย อืม
เหมือนจะฆ่าตัวตายด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน อันเนี้ยนะ
จริงแบบไม่อยากจะคบใครแล้ว
ยังไงไหนไหน ก็คือมันมี บางทีเฟสปลอมเนี่ย
เฟสปลอมเอารูปผมไปประกบกับคนอ่าเป็นเอด
เนี่ยเพิ่งเพิ่งเห็นเมื่อวานนี้ก็มีแล้วอ่า

เสียชัดบอกผมอยากจะชี้แจงหน่อยว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอย่างนี้เหรอ
มันประกอบกับว่าถ้าผมเสียชื่อเสียงขึ้นมา

แต่คือทำให้ผมเสียชื่อเสียงผมก็คือ
ไม่มีงานไม่มีงานก็ต้องขุดหน่อ
มันมันเกี่ยวข้องตรงนี้หมดเลยเกี่ยวข้องตรงนี้หมดเลย
เขาก็จะดูว่าเฮ้ยเสียชัดทำอย่างนี้โอ๊ยไม่ไม่ไม่
ไม่จ้างแล้วอะไรประมาณอันนี้ผมคิดเองนะ
คือเขาก็เหมือนกับว่าถ้าคนกระแสดี
เยอะมากขอถ่ายรูปเยอะมากบางคนเขาเข้าใจนะ
แต่ว่าการ ที่ว่า โอ้โห เยอะๆเป็นแต่ตอนนี้มีเพจเพจปลอมเยอะเลยเหรอ
อันนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ที่บ้าน
ก็คือเอาถ่ายรูปถ่ายเป็นภาพไว้ เขาเอาเขาเอารูปเราไปทำเพจปลอมเพื่ออะไร
ก็เพื่อเป็นแบบว่าเอาไปหาเงิน
หาเงินบางทีอ่า เสียเออเสียชัด ไปหลอกคน
เจ็ดป่าช้าอย่างเงี้ยคือหมายหมายถึงว่าเป็นเล่น

ถามว่าเรามองเห็นไหมเราเป็นเจ้าของเรามองเห็นไหม
เขาปิดกั้นไว้เรามองไม่เห็นอันนี้ แล้วมันมีแต่คนว่า
เออเนี่ยเสียชัดมีอย่างนี้ด้วยเหรอก็คือมัน
เขาเขาบล็อกเราไว้แต่ว่าไม่ให้เราเห็น
แล้วก็อย่างสมมุติอ่าอย่างอย่างเพจเนี่ย คือเป็นแถวเลยเนี่ย
เขาให้เห็นแล้วเพจเสียชัดอันไหนสิบอันเนี่ย
ผมก็ต้องบอกว่าอันนี้แต่มันเสียชัดทางนั้นเลย
เสี่ยชัดสายเปย์ทางนั้นเลยสิบสิบเพจเนี่ย
โห มันเคยเคยนะเคยเคยเลี่ยงเลี่ยงเพจนะ
ตั้งชื่อป่าชัดสายเปย์ป่าชัดหน่อกล้วยเฮ้ย
ก็คนไม่ไปดูเลยอะเขาก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเสียไอ้
คำจริงมันต้องเสียชัดสายเปย์เขาบอกเปลี่ยนเป็นเสียชัดสายเปย์เหมือนเดิม
แต่มันก็เป็นการว่าโอ้โหไม่รู้มั่วหมดเลยไม่รู้ว่าเอ่อ
เฟสอันไหนเพจอันไหน เดี๋ยวผมมาคุยด้วยต่อ
เข้าใจว่าถ้าเท่าที่ฟังเนี่ยคงจะอึดอัดมากเลย โอ้โหสุดสุดอะ
เดี๋ยวผมมาคุยด้วยต่อเพราะเดี๋ยวมันมีอีกกรณีหนึ่งเดี๋ยวจะขอคำแนะนำจากทนายเจมส์ด้วยนะ
อย่างนี้เขาบอกอึดอัดมากเลยโอ้โหเพจทั้งหลายทั้งแหล่เอาชื่อเสียงเขาเอาไปปลอมอะไรไปหมด
จนเนี่ยแทบจะโอ้โหเหมือนกับ
จะไปเหลือแต่ขุดหน่อกล้วยซึ่งซึ่งเขาก็ยอมรับว่า
มีรายได้ของเขาอีกทางหนึ่งนะฮะพักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวอีกอีกช่วงหนึ่ง
ช่วงหน้ากลับมาเนี่ยที่อุดรธานีนี่ก็เจอกรณีเหมือนกับเสียชัดเหมือนกันนะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราคุยกันในเรื่องที่เป็นภัยนะฮะที่คุณผู้ชายทั้งหลายต้องระวังกันให้ดี
แล้วมีคนขอออกมาเตือนให้เป็นอุทาหรณ์อย่างเสียชัดสายเปย์เนี่ยโดนไปจังๆเนี่ยรอบนึง
แล้วก็อีกรอบล่าสุดเนี่ยเกือบจะโดนนะฮะและอีกคนนึงนะครับที่เขาพร้อมเปิดเผยเรื่องราวนะฮะ
คุณจิ้มนะครับหรือว่าดรจิ้มนะครับชายหนุ่มวัยสี่สิบสี่ปีอยู่ที่อุดรธานี
อยู่กับผมทางสายโทรศัพท์นะครับจะได้สอบถามพูดคุยกัน

ครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าไปเจออะไรเข้ากับตัวครับ
ดรจิ้มครับ

แล้วก็

ผมติดงานอยู่

หือ

ถามว่าน้อง

อยู่คุณ

หน้าฉันอยู่ต่างประเทศคุณไปแจ้งความไว้
ตำรวจตำรวจก็ไม่สามารถจับพวกฉันได้เพราะฉันอยู่ต่างประเทศเซิร์ฟเวอร์ก็อยู่ต่างประเทศ
มีคนโทรมาขู่ด้วยว่าแจ้งความไปก็เท่านั้นอย่างนี้เหรอ

จะเอาเงินอย่างเดียวมีเงินในบัญชีเท่าไหร่
ในช่วงจังหวะที่ผมเหมือนกับผมคุยกับคุณภาคภูมิอย่างนี้เนาะ
มีอีกเก้าสิบเก้าคนเสิร์ชข้อมูลผมทั้งหมดเลยว่า
ผมเช็คอินที่ไหนไปกดไลค์เพจอะไรบ้าง
โอ้โหใช้ โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรมีบ้านเกิดอยู่ไหน
แล้วก็เงินในบัญชีมีกี่บาท
โอ้โห แล้วแล้วพวกนี้มันก็จะทยอยส่งข้อมูลมาให้เราเราอีกทีนึงเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเหมือนกลับคืนมาใช่
เหมือนกับคุณจิ้มกำลังจะบอกว่า
มันไม่ใช่แค่ เหตุการณ์หนึ่งต่อหนึ่งชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
มาแบล็คเมลกันตอนหลังแต่มันเป็นขบวนการที่จะมีกลุ่มคนที่แบบ คอยหาข้อมูลของเราแล้วพยายามบีบเราทุกทางเพื่อจะให้เราเนี่ย ต้องส่งเงินให้เขาไม่อย่างนั้นเนี่ยข้อมูลจะหลุดไปแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ครับ ออกรายการใช่ครับเพราะว่าอย่างนี้ มันมีสองร้อยคน ผมคือหนึ่งในสองร้อยคน ครับ ที่โดนแบบนี้ ใช่ไม่ไม่คือส่วนมีกระบวนการเขามีอยู่สองร้อยคน อ่า
ผมเป็นคนที่สองร้อยพอดีเป็นเป็นผู้เสียหาย ไอ้สองไอ้ร้อยเก้าสิบเก้าคนเป็นคนหาข้อมูลผมทั้งหมดเพื่อที่จะป้อนมามาข่มขู่กูตลอด
คนนี้อยู่ไหนคือยังไงหมายถึงสองร้อยคนยังไง
มันเป็นกลุ่มไลน์ถูกต้องไหมครับ กลุ่มไลน์ แล้วไปแล้ว แล้วคุณจิ้มไปอยู่
กลุ่มไลน์ของเขาได้ยังไงสองร้อยคนเนี่ย เขาดึงเขาเขาจะเอา
เข้าไปเขาจะเอาเราเข้าไปทั้งหมดเลย

ตอนที่มันโทรคุยตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงเข้าไปเลยอย่างเงี้เหรอ
ใช่ดึงเข้าอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้กดรับกดอะไรทั้งสิ้น
อ๋อเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นใน ในกลุ่มสองร้อยเนี่ย อีกอีกร้อยกว่า
กรุ๊ปส่งเข้ากรุ๊ปนี้ ใช่ครับเพื่อที่จะได้เงินห้าหมื่นจากผมให้ได้ โดยคุณจิ้มก็จะเห็นข้อมูลตลอด
ว่าโอ้โหทำไมไอ้พวกนี้เนี่ยลุมกินโต๊ะเราอยู่อย่างนี้ตลอด
ของที่เขามาโทรมาคุยกับผมผมไปปริ้นเอาออกมาดูเป็นเก้าสิบเก้าบวกหนึ่ง เออเอาแล้วตก
ลงตกลงจ่ายไหมห้าหมื่น ไม่จ่ายสักบาทครับ เอาแล้วทำยัง
อะไม่ไม่กลัวเหรอ เดี๋ยวเมียเมียรู้ทำไงอะ เมียรู้คือเรานี่
ได้นอกใจเมียอืมเราไม่ได้รู้จักกับนางนกต่อคนนี้ครับ
ครับเอาตรงตรงเลยเราไม่รู้จักเขาเลยอืมเพราะว่าเราเราแค่ไป
ฉี่แล้วมันโทรมานี่ แล้วได้บอกได้ได้บอกเมียไหมฮะพอเกิดเหตุ
เอาแล้วมันจะเอาเงินห้าหมื่นให้ได้เนี่ยได้บอกเมียไหม ยังไม่บอก
ครับอ่าแล้วตอนนี้เมียรู้ยังเนี่ย เมียเห็นข่าวรู้ด่ายับ
เลยว่าผมโอ้โห หมายถึงเห็นเห็นเห็นที่เป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมไม่ใช่
ตอนที่คุยกับผมนะ ไม่ไม่ไม่ไม่ครับ อ่า ทุกคนเห็นข่าวปุ๊บผมด่างโดนด่างแต่
มันก็ต้องโดนอย่างนั้น ใช่ใช่ผมก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่
ว่าเราไม่มีเจตนาจะไปสำเร็จความไข้
ในเมื่อมันมาโดยที่เราไม่ตั้งตัว

แม่ แต่เขาก็ต้องบอกแม่
แล้วจะไปให้ดูทำไมก็กำลังปัสสาวะอยู่
จะไปให้มันดูทำไมเล่าเนี่ยเป็นเรื่องเลย

ตอนนี้อยากเตือนทางสังคมมากกว่าผมพูดอย่างนี้นะ
ตอนนั้นคุณก็ตัดสินใจห้าหมื่นไม่ให้แล้วคุณไปแจ้งความเหรอ

ที่ที่สพเพ็ญครับ

เออก็มันก็เป็นคำถามนั่นแหละไปให้ดูทำไมแล้วมัน

ก็เลยบอกว่าผมไม่รู้ครับผมยืนฉี่อยู่

มันกดคุยก็ส่งคลิปมา

มันอยู่กับไอ้กลุ่มขบวนการนี้

ผมกำลังจะไปเพิ่มข้อเก่าหาคือเป็นการขู่กันโชคทรัพย์

ใช่แต่ว่าคนไทยเรานี่แหละครับ

เตือนหน่อย เตือนก็ที่ตัดสินใจมาออกสื่อ
เพราะว่าคนไทยนะครับนะครับ

มันถึงเสียเงินห้าหมื่นหนึ่งแสนสองแสน

กันผมอยากเตือนสังคมว่า

ตายแล้ว เสียเงิน

ก็เลยมาก็เลยออกให้สื่อสังคม

ไม่ต้องไปกลัวเสียชื่อเสียงครับ

อธิบายกับเมียเรียบร้อยนะครับ

อย่าไปทำอีกครับประมาณนี้ครับ

อย่างนั้นเนี่ยเสียเงินวุ่นวายแล้วไม่รู้จะจบแค่ห้าหมื่นหรือเปล่าด้วยนะ

นะครับก็ลักษณะเคสแบบนี้เสร็จแล้วก็

เปิดร้านขายของชำก็เสียไป

แต่มันบอกว่ามันจะลบคลิปให้มันไม่ลบ

มันก็มาปลอมตัวเป็นโปรแกรมเมอร์
จากห้าหมื่นอีกคนบอกเป็นโปรแกรมเมอร์จะลบให้ต้องขอห้าหมื่นแล้วก็ให้ไปก็ไม่ลบอีก
แล้วพอเมียรู้ผูกคอตายเลยเหรอ?

โอ้โห
ผมก็เลยคิดฉุกคิดตรงนี้ว่าผมต้องแจ้งทางสังคม
อย่าอายคนไทยอย่าอายอายแล้วเสียเงินไม่รู้จบรู้สิ้น
ผมเลยต้องแฉกระบวนการนี้มันต้องไม่มีในประเทศไทยครับคนไทย
ถ้าคนไทยหน้าด้านไม่ต้องหน้าบางสู้กับมันคุณไม่เสียเงินสักบาทหนึ่งครับ
ขอบคุณคุณจิ้มมากฮะที่เปิดเผยข้อมูลแล้วก็ไม่อาย

คนที่ฟังอยู่จะได้จะได้สู้กับมันแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อด้วยนะฮะ อะวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณจิ้มครับขอบคุณจริงๆฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้โห ฟังแล้ว ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ

ไปคนหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับทนายเจมส์นะฮะแล้วคุยกับเสี่ยชัดต่อด้วยพักกันครู่เดียวครับ เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะฟังข้อมูลจากทางคุณจิ้มเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าน่าตกใจ

คอตาย มันเกิดอะไรขึ้นทนายเจมส์อย่างนี้ มันเรียกว่าเขาปรับตัวไม่ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเรียกช็อก
กระทันหันแล้วไม่รู้จะปรับตัวยังไง หนทางหันหนทางเดียวที่ที่ณเวลานั้นไม่แน่ใจว่าคนเนี้ย ครับ
เขาไม่ได้ไปแจ้งความเนาะเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
สามารถที่จะตำรวจสามารถดำเนินคดีได้โดยอาศัยข้อมูลตรงจุดนี้แหละไป
นะเพียงแต่จะต้องไปกู้ข้อมูลในโทรศัพท์มือถือว่าเขาโอนเงินไปไปให้ใครบัญชีไหนเมื่อไหร่ ครับ

ซึ่งผมเชื่อว่าฐานข้อมูลอาจจะอยู่ต่างประเทศจริงอย่างที่เขาบอก

นะฮะณวันนี้พอพอเขาไม่กลัวสิ่งที่เราควรทำคือออกมาให้ความรู้ประชาชนแบบนี้แหละ ครับ
ว่าผู้ชายเอ่ยผู้หญิงเอ่ยเด็กเอ่ย อาจจะตกเป็นเหยื่อ
กระบวนการของการหลอกให้ถ่ายภาพลับ นะครับแล้วก็รีดเอาเงิน
ถ้าเราเจออย่างนี้เราเราสามารถปกป้องตัวเองหรือว่า ทำยังไงกับกับตัวเรา
ไม่ให้มันตกเป็นเหยื่อไอ้พวกนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
แล้วก็ถูกลีดเรื่อยจนสุดท้ายอาจจะไปฆ่าตัวตายอย่างนี้
ผมตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือการพบรักกันในโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแล้วในปัจจุบันนะครับ
แต่คุณแน่ใจได้ไงว่านั่นคือตัวจริง ขณะเจอกันตัวเป็นๆนี่นะครับ ยังหักอกกัน นู่นนี่นั่น อืม ครับ
แต่นี่ ตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้โทษทีนะครับที่คุยได้เห็นหน้าเขาไหม
ที่คุยเขาใส่ไม่เห็นนะใส่ ไอ้ ไอ้อ่าเขา ใส่ หน้ากาก เลยเมื่อกี้ก็ ไม่เห็นหน้า เขา ไม่เห็นหน้าหรอกครับ
หรือหรืออย่างทนายเจมส์โอเคเอาตรงนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าอย่าไปไว้ใจเชื่อใจคนใน โลกออนไลน์ ถูกครับ
แต่สมมุติถ้าเราเราพลาดไปแล้วอะ เรา พลาดไปแล้ว step แรกเราต้องทำยังไงอะพอ พลาดไปแล้ว
Step แรกต้องทำใจยอมรับข้อเท็จจริงที่มันจะเกิดขึ้นก่อน ถ้าพอเราทำใจได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ อืม อืม
เดี๋ยวต้องถูกรีดเงินแน่อย่างเงี้ย
นั่นรีดเงินนั้นเรื่องปกตินะผมมองอย่างนั้นนะ

ทำใจว่ามันต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้ว
คุณจะรับมือกับมันยังไงเช่นคนรอบข้างคุณคนรอบตัว นะครอบครัวของคุณคุณจะทำยังไงให้ให้ให้ครอบครัวเนี่ยนะครับเหนียวแน่นก่อน
ถ้าคิดอย่างพี่ชัดเนี่ย เสียอะไรก็ผมไม่ไม่มีปัญหา
ผมหมอบก่อนเลย ผมหมอบก่อนเลยใช่ผมหมอบก่อนเลยหมอบเพื่ออะไร
ผมจะเอาประสบการณ์นี้ไปบอกคนอื่น อันนี้คือเกิดประโยชน์
แต่ถ้าผูกคอตายปุ๊บไม่รู้เลยว่าคุณตายไปเพราะอะไร
เหตุผลคนใดอะไรก็ไม่รู้ ข้อเท็จจริงเกิดขึ้นอะไร
ไม่สามารถที่มานั่งตอบคำถามนี้ได้นะถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นมันคือการตัด ช่องทางในการที่จะสืบหาตัวผู้กระทำความผิดเลย
หลายคนก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้จบแค่เงินก้อนแรกแน่

คือผมผมมองดูแล้วมันจะมีวิธีการหลอก
แล้วก็มีเพิ่มการกดดันมาเรื่อย
ระดับลองดูนะฮะเขาเขาจิ้มไป กลุ่มหนึ่งก่อนเลยคือกลุ่มคนสนิท

หาเพื่อนเรา หาเพื่อนเราเลยว่าสนิทกับใคร

คนนั้นอ้างว่าจะเอาไปแสดงหนังหรืออะไรนี่แหละ

ส่งภาพนู้นไปให้เพื่อนที่ใกล้ตัวก่อน อันนี้คือ step ที่หนึ่ง
แล้วเขาจะเพิ่มแรงกดดันไปอีกว่าอันนี้เพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมรุ่น แล้วก็สู่สาธารณะเลย
เสียชัดผมหมดเวลาแล้วมีอะไรทิ้งท้ายฝากบอกหน่อยไหม
ใครที่เป็นแฟนคลับเสียชัดสายเปย์ดูข่าวอยู่มันอัดอั้นตันใจอะไรอยากบอกเรื่องราวของเราในขณะนี้เอาบอกได้เลยฮะ
ก็อยากจะบอกนะครับไม่ว่าเพื่อนหญิงชายก็ตามนะฮะก็ถ้า อย่าไป สมัครเป็นเพื่อนนะก็ต้องได้นะแต่ต้องระมัดระวังตรงนี้นะครับเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่า
อันนี้คือบ่อยครั้งมากนะครับบ่อยครั้ง

บ่อยครั้งมากๆเลยนะครับอ่า มันจะมีมาเรื่อยๆแล้วเอาผิดยากเอาผิดยากอันนี้นะครับก็อยู่ อยู่ที่ต่างประเทศจริงๆนะครับ ครับ
เจอมากับตัวก็โดนมาหลายรอบตอนนี้เข็ดแล้วไม่ให้เงินใครแล้วนะใครโทรมาขอได้ไหม

ตอนนี้หญิงสาวโทรมาขอเดือดร้อนร้อยสองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งให้ไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นคนใกล้ๆบ้านมาขอก็ เจ็บป่วยจริงๆเราให้ด้วยความใจบุญนะครับแต่ว่าที่อื่นน่ะเราไม่รู้ คือไม่ต้องโทรมาขอแล้ว

วันนี้ขอบคุณจริงครับขอบคุณเสียชัดนะครับขอบคุณ

คุยกันในวันนี้จะเป็นแง่คิดในการเตือนภัยและเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านได้โดยเฉพาะคุณผู้ชายทั้งหลายนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี